ส่วนใหญ่แขกรับเชิญที่มารายการเราต้องบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ดูดวงผ่านรายการนะ

เกิดวันที่ห้าพฤษภาคมวันมงคลนะ

สักแบบสายหน่อยนะเป็นเรื่องส่วนตัว

ตามเวลาเกิดลักษณะอยู่กรกฎ

เรียกว่าผูกดวงเนี่ยลักษณะอยู่กรกฎก็ต้องดูแบบเจาะลึกอย่างนี้

ตามพื้นดวงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าชะตาเกิดวันอาทิตย์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกปีขาด
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวันอาทิตย์เนี่ยทำให้ดาวประจำตัวประจำราศีลัคนากรกฎเนี่ยเป็นอายุตามทักษะ
คุณแอนก็เลยมีความคิดวัยอารมณ์จิตวิญญาณเนี่ย
เกินกว่าวัยในความเป็นจริงในปัจจุบัน
ไม่ใช่เพราะว่าแก่นะความคิดมันล้ำล้ำไปปกติ ล้ำอายุ
ในวันที่เกิดเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพพันธุตนุพันธุก็แปลว่า
เป็นคนรักบ้านเกิดเมืองนอนรักครอบครัวมีความผูกพันกับคนในครอบครัว
หรือถ้าจะพบคบหากับใครก็ต้องรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยรู้จักกันมานาน
ถ้าเกิดมีอะไรที่แปลกแตกต่างจากนี้เธอก็รู้สึกอึดอัดที่จะคบด้วย

มีลูกทั้งหมดกี่คน สามคน

กิดที่นี่น้องเกิดเมืองนอก แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่ไหน?

แต่ว่าแม่ก็จะกลับมาตลอดกลับมาเรื่อยค่ะ

เขาได้เลี้ยงก่อนสักพักหนึ่ง
แล้วทีนี้พอพอถึงเวลาที่แบบ
พ่อแม่จะเอาไปเขาก็รู้สึกเขาได้เลี้ยงแล้ว

ใครมีลูกอย่าให้ตายายเลี้ยงชนะ

ซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าที่เป็นแบบตู้พลาสติกที่มีซิปอะค่ะ

ถ้าไม่ใช่เสียงแม่เนี่ยห้ามนะให้เงียบไว้เข้าไว้
กลัวเขามาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กอะค่ะ ใช่ เขาเลี้ยงของเขาอะ
เขาเลี้ยงของเขา ตีไหมเพราะว่าคนโบราณก็จะดุแล้ว

แกล้งสามารถที่จะ แกล้ง

เจอไอ้แอนหมาแมวเห็นหน้าปุ๊บ
เหมือนแบบเพชรฆาตหรือว่ามัจจุราชเลยล่ะ

เนื่องจากไม่ได้มีโอกาสได้ไปเล่นกับ
เพื่อนเล่นนอกบ้านใช่ไหมคะ

ซึ่งเป็นที่เยอะแล้วก็มี

แล้วคราวนี้ อยากได้อะไรต้องได้

กระเตงกระเตงลูกเป็ดตัวละบาทมาขาย

พ่อใหญ่ก็ซื้อให้ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวไปแล้วใส่รังไปแล้ว

ว่ายน้ำเก่งแล้วดำน้ำนะ

พอสักพักเขาไม่ไหวก็ปล่อยขึ้นมาพักก่อน

รู้แต่ว่าแบบหยิบขึ้นมาเล่นจนแบบเห็นเป็ดนอนตายหมดเลย
โอ๊ย น้องเป็ดพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ขอ

ไม่ค่ะมีศพมากกว่านั้นที่แอนทำ

หมดยังเนี่ยหมดยังเรื่องเรื่อง ยังค่ะจิ้งจก
พ่อใหญ่นี่จะเลี้ยงนกไว้ตัวหนึ่ง
สัตว์พวกนี้มันต้องเป็นอาหารของนกแน่เลย
ก็ไปที่หลังบ้านนะจะเป็นโรงไม้ไง

จับจิ้งจกมาเลยค่ะแล้วก็กรีดท้อง
กรีดท้องจิ้งจกนะคะแล้วก็เอาเครื่องในออก
บางทีก็มีแบบเม็ดไข่มันด้วยนะคะ
ก็กรีดออกแล้วก็เย็บเย็บเย็บแล้วก็ไปให้นกกิน
เป็นสัตวแพทย์เป็นสูตินารีแพทย์ตั้งแต่เด็ก

เป็นเรื่องปกติของชีวิตเพราะว่า
โยกับเบ้นพี่ชายสองคนไปเล่นกับมันไม่ได้นะ

แล้วสู้ไม่ได้เหรอ

จับขึ้นมาแหละแล้วก็ จับขึ้นมา อืม น่ารักนักใช่ไหม

สไลด์หัวปลาทอง

ห้าขวบ แล้วแล้ว กรรม ที่เธอต้องรับ รับมาหมด
เธอรับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเธอจะเล่าให้ฟัง
เชิญพ่อหมอต่อนางโหดขนาดนี้นางรอดชีวิตมาได้อย่างไร
ดวงชะตานี้นะเป็นดวงชะตาที่ เราถ้าดูยาวไปถึงคู่ครองนะ
มันมันไม่จะส่งผลกระทบต่อตัวเองอย่างเดียว
คู่ครองถ้ามีลูกก็ส่งผลถึงลูกด้วยนะ
ดาวคู่ครองก็คือดาวเสาด้วยเสาก็คือดาวที่เป็นดาวแก่
เพราะฉะนั้นจะได้คู่หน้าแก่แล้วดาวคู่ก็ไปเป็นวินาศแก่ดวงชะตา
รูปกับดาวอังคารคู่ไม่เจออุบัติเหตุตายก็ต้องติดคุก
หรือมีเหตุเพศภัยคืออันนี้มันเป็นเหตุในดวงชะตา
มีเหตุเกิดอุบัติเหตุมีเกรดผ่าตัด
มีเหตุที่จะเครื่องบินตกทั้งในน้ำบนบกอากาศ

ตกน้ำมาแล้วสองครั้งแต่ไม่ตาย
จะบอกอะไรให้เขาไม่ได้อ่านสคริปต์เลย

ตกน้ำครั้งแรกตอนเด็กมากแอนจำไม่ได้ค่ะ

ว่าที่หน้าบ้านจะมีคลองอะค่ะ
ตอนนั้นจำไม่ได้เลยแต่ว่าเด็กมาก

ก็เขาก็ไปยืนเล่นกันอยู่แล้วมันก็มีน้ำ
แล้วเสร็จแล้วพี่สาวก็เห็นว่า
เฮ้ยอะไรลอยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นึกว่าลูกมะพร้าว
แต่ว่าพี่โยเนี่ยพี่ชายคนหนึ่งเขาเห็น
เขาบอกเฮ้ยน้องแอน

น่าจะประมาณสิบสาม สิบสี่ ไม่เกินสิบห้า
ก็ไปเป็นสระว่ายน้ำแบบปกติ

ก็ไปเล่นน้ำกันแบบเด็กวัยรุ่น
แล้วกันก็มีแบบเป็นบอร์ดฟอร์มใช่ไหมคะแบบ จับไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะอืม เราก็จับบอร์ดไว้
แล้วก็เล่นตอนแรกก็จะเกาะเกาะอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตอนหลังมาก็เริ่มมันไม่มันไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล่น
ไปเรื่อยจนเลยไปถึงฝั่งนู้นแต่ว่าจับไอ้เนี่ยค่ะแล้วก็พยายามตีขาไปเรื่อยสรุปอีเนี่ยหลุด อีแผ่นเนี้ย
ไม่น่านึกได้ว่าตอนนั้นเด็กมากนึกแต่ภาพที่แบบจับเป็ดกดน้ำจับเป็ดกดน้ำ
นึกถึงเป็ดยี่สิบตัวนั้นแล้ว
แล้วก็ตัวเหมือนถูกซีเมนอะบีบมาจากทุกด้านนะคะแบบบีบบีบบีบบีบบีบเข้ามาสักพักนึงมีมือนึงมาเกี่ยวเกี่ยวขึ้นไปวืบขึ้นไปเลยเพื่อน

เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมตั้งแต่เด็ก คือตอนนั้นอะมันไม่น่าเชื่อว่าเราจะต้องนึกถึง

ราศีไหนในปีนี้มีดวงจะเจออุบัติเหตุทางน้ำ
มีโอกาสเสี่ยงสูงมาก
คือคนที่เกิดในราศีพิจิกเองหรือคนที่เกิดในราศีกรกฎ
เอางี้กันนะราศีธาตุน้ำเนี่ยมีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ
พิจิกเป็นราศีกลางธาตุน้ำราศีมีนเป็นราศีปลายธาตุน้ำ
ราศีที่ต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ
ระหว่างประมาณ เดือน มกรากุมภาต้นปีเลยจนถึงสิบแปดกันยายนเนี่ย
คือราศีกรกฎกับราศีพิจิกษ์
เพราะมีดาวเสากับดาวอังคารโคจรร่วมกันในราศีพิจิก
ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำทับคนเกิดราศีพิจิกษ์
และเป็นปุตตะของคนเกิดราศีกรกฎราศีพิจิกกับกรกฎ
จึงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยทางน้ำ
ระหว่างต้นปีจนถึงสิบแปดกันยายนฟันทงครับ
พูดถึงดวงนี้เขาผ่านเป็นผ่านตายมาค่อนข้างหลายครั้งเหมือนกันนะ

ถ้าดวงชะตาใครมีเลขสามกับเลขเจ็ดอยู่ร่วมกันในพื้นดวงชะตา
อันนี้มีสามกับเจ็ดร่วมกันในพื้นชะตาเลยเนี่ย
แปลว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุ
ที่ฉิวเฉียดเฉียดความตายไปได้ตลอดชีวิต
เอาง่ายนะถ้าเกิดในเครื่องบินลำหนึ่งนะ

ถ้าสมมุติเครื่องบินนั้นเกิดมันจะต้องมีคุณอยู่ด้วย

กรรมร่วมกรรมวิบากเคยเห็นไหม

ทั้งรถทั้งคันเนี่ยไปคว่ำเนี่ย

เป็นหนึ่งในดวงคนหนึ่งที่จะเป็นส่วนร่วม

ที่อันข้างหน้าเราไม่รู้

ขับรถไปเที่ยว
เดี๋ยวจะเข้าไปเที่ยวในมหาลัยขอนแก่นนะ
ที่นั่นมีที่แบบชิลเยอะมาก
มันมีรถที่ออกมาจากด้านซ้ายที่เป็นซอย

ความที่กลัวชนเขาอะค่ะก็เลยหัก
หักเสร็จก็ไปชนฝั่งขวาที่เป็นแบบราว

ดูสภาพแล้วทุกคนคิดว่าแอนน่าจะตายดูรถน่าจะตาย

ค่ะฟันก็แตกทุกวันนี้ยังอยู่

หัวนี่บวมเหมือนปลาทองเลย

หัวแอนใหญ่เหมือนหัวปลาทอง

ว่าเหมือนหัวปลาทองหัวมุ้นไหมนะคะ
เห็นไหมคะ

เออเออเออมันตุยตุยมันตุยตุย

นี่แหละเป็นผลกรรม จาก จากปลาทองที่หนู ตัดหัว เขา มัน นึกถึง ค่ะมันมัน นึกถึง

นึกถึงอันนั้นนึกถึงอันนั้นเลยอะค่ะ คุณกำลังคิด
ก็คือผลกรรมมาตามคุณแล้ว ผ่าน ใช่ค่ะใช่
ไปสองแล้วหนึ่ง กดเป็ดจมน้ำ สองคุณไปตัดหัววุ้นปลา ค่ะ
ทอง อีกหนึ่งกรรมที่ กัดวุ้นค่ะ

คืออะไร คือ มีลูกไม่ได้ คุณก็เชื่อว่าไอ้กรรมสามสิ่งที่ติดตัวคุณมา

ความคึกขนองในการที่ไปทำหมันให้สุนัข

ทำให้คุณเนี่ยไม่มีลูกจนถึงทุกวันนี้

หมัดเต็มอาหารไปหมดเลย
แม่บ่นแม่อะไรก็เถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียง
แม่ก็โมโหแม่ก็ยกมือขึ้นจะตี
กรุณาก็ยกขึ้นทันทีที่แม่ยกเหมือนกัน

ตัดสินใจลดความอ้วนเพราะว่าบางครั้งนอนแล้วหายใจไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป
หยุดหายใจขณะหลับค่ะ